ข่าวแรกของเรานะคะต้องบอกว่าสถานการณ์น้ำท่วมนะคะที่ภาคเหนือยังวิกฤตอยู่คุณผู้ชมนะคะ
วันนี้ค่ะก็เป็นวันที่สามแล้วนะคะที่กู้ภัยใจพระของเรา
พี่บินบรือฤทธิ์ของเราเนี่ยค่ะคุณผู้ชมไม่ท้อนะคะขอลุยน้ำช่วยชาวบ้านที่เดือดร้อน
โดยเมื่อวานนี้ค่ะพี่ท็อปก็ไปที่อำเภอศรีสำรงจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ตามภาพที่เห็นเลยคุณผู้ชมไปช่วยชาวบ้านกว่าหนึ่งร้อยหลังคาเรือนนะคะ
ซึ่งตอนนี้น้ำเริ่มลดแล้วแล้วก็ไม่เชี่ยวไหลแรงเหมือนวันแรกนะคะ
เน้นการช่วยเหลือเป็นการเยียวยาโดยการขนข้าวของคุณผู้ชมไม่ว่าจะเป็นเตียงนอน
เครื่องใช้ไฟฟ้าเพื่อหนีน้ำค่ะ
รวมไปถึงแจกข้าวสารอาหารแห้งแล้วก็ถุงยางชีพอีก หนึ่งพัน ถุงค่ะ
ถ้าว่าสายวันนี้คุณผู้ชมปรากฏว่าพี่ท็อปเนี่ยได้ทราบข่าวว่าที่อำเภอศรีนครจังหวัดสุโขทัยค่ะ
ผนังกั้นน้ำมันแตกใบตอง
น้ำเลยเอ่อล้นจนท่วมสามอำเภอซึ่งอยู่ติดกันค่ะ
ชาวบ้านเดือดร้อนกว่า หกพัน หลังคาเรือนค่ะ

พื้นที่เกษตรกรรมกว่า สามหมื่นสี่พัน ไร่
จมหายไปในชั่วพริบตาเลยคุณผู้ชม
จนพี่ท็อปเนี่ยต้องรีบผนึกกำลังกับหน่วยงานราชการเข้าไปช่วยช่วยเหลือโดยด่วนนะคะ
ซึ่งบางจุดเนี่ยต้องขับซาเล้งเข้าไปเลยคุณผู้ชมนะคะ

ค่ะ คือบางจุดเนี่ยคือถนนตัดขาด
เส้นทางการเดินทางลำบากจริงนะคะ
ซึ่งบันเทิงไทยรัฐเนี่ยสอบถามผู้ช่วยพี่ท็อปแล้วนะคะ
บอกว่าตอนนี้พี่ท็อปแข็งแรงดีไม่ต้องห่วงนะคะ
ห่วงแต่ชาวบ้านเนี่ยแหละค่ะเพราะว่าตอนนี้เงินส่วนตัวหมดแล้วนะคะ
ล่าสุดเนี่ยมีคนจ้างพรีเซนเตอร์พี่ท็อปเนี่ยค่ะก็ยอมใจดีโอนเงินค่าตัวล่วงหน้าให้ก่อนเลย
เพราะว่าพี่ท็อปบอกว่าผมขอก่อนไหมครับยังไม่ถ่ายงานหรอก
แต่ว่าอยากเอาเงินมาช่วยเหลือคนที่เดือดร้อนจริงนะคุณผู้ชมนะคะ
ก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งครั้งค่ะที่ได้เห็นน้ำใจของกู้ภัยใจพระคนนี้นะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็ได้เห็นน้ำใจของคนไทยหลั่งไหลมาท่วมท้นเลยนะคะ
ยังไงก็ต้องเป็นกำลังใจให้กับพ่อแม่พี่น้องทุกคนที่ประสบภัยอยู่ตอนนี้